คือเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากกว่าครับ
มีใครมาคอมเมนต์อะไรทำไมเราถึงแบบต้องออกมาชี้แจง
ก็มีแหละครับผมเลยได้ออกมาให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน
เหมือนมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของสาใช่ไหมครับ
ว่าตกลงถามถามสาวประมาณว่าตกลงยังคบกันอยู่หรือเปล่า
ผมเองคือผมได้ยินว่าเขาถามหลายประเด็นไง
ผมก็เลยอยากจะเข้าไปให้เขาแบบโอเค
ให้เขาเข้าใจในทางที่ถูกต้องครับ
เขาจะได้ไม่คิดไปเองจะได้ไม่พูดไปเองครับ
แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะแบบหนักแล้วเราถึงต้องแบบทนไม่ไหวแล้ว ไม่หนัก
ไม่หนักครับผมแค่ไม่อยากให้สาเขาแบบลำบากใจ
เพราะว่าเขาเองก็เป็นเพื่อนผมครับ

ก็เลยอยากจะให้เข้าใจไปในทางเดียวกันครับ

ก็ทุกคนก็เข้าใจไปในทางเดียวกันครับ

ก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเขามาเกี่ยวสักเท่าไหร่

เขามากสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเป็นคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ย อ่า

คือเราไม่อยากให้เขาโดนว่าในทางที่

ก็อยากให้คนเข้าใจในทางที่ถูกต้องครับ

ไม่ครับผมต่างหากครับโทรไปขอโทษเขา

ผมผม เขาว่ายังไงบ้างครับตอนที่เอาไป

เพราะว่าตอนนี้ก็เราก็เป็น
คู่จิ้นกับพี่เชียร์ครับ

ผมก็เลยได้ชี้แจงไปตามที่เห็นครับ

ไม่ครับไม่เขาเข้าใจครับเขาเข้าใจ